ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะ ผมว่ามันห้าโมงจะครึ่งบางบ้านกินข้าวแล้วล่ะ
ค่ะทำไม นะครับ เพราะว่าข่าวต่อไปนี้ฮะ
คือเขาให้รถมาสูบสิ่งปฏิกูลผมใช้คำนี้ก็แล้วกันนะ
ปรากฏว่าตกลงราคากันไม่ได้เขาสูบเสร็จแล้วล่ะ
พอตกลงราคากันไม่ได้ เขาก็เลยคืนให้ครับ อืม อุ้ย
โอ้โหคุณผู้ชมครับ เอ่อคือตอนขามาถนนแห้ง
พอตอนขากลับเห็นรถรถสูบสิ่งปฏิกูลออกไปไหมครับ
คือตกลงกันไม่ได้เนี่ยตอนมาแห้งเห็นไหม พอตอนออกไปเปียกหมดเลย
คือตกลงราคากันไม่ได้เขาก็เลยคืนสิ่งที่เขาสูบ
คืนให้บนถนนฮะ โอ้โหครับเรื่องนี้ เกิดขึ้น บ่ายโมง ครึ่งฮะโอ้โห ตาย ตาย ตาย
บ่ายโมงครึ่งที่ร้านวัสดุก่อสร้าง ในตำบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีครับ
คุณลุงสมคิดอนันต์วิทยารังศรีเจ้าของบ้าน คือลุงเล่าบอกว่าปกติมีเจ้าประจำ
แต่ครั้งนี้ลูกน้องหาเบอร์ไม่เจอเพราะลุงออกไปข้างนอกนะฮะ
ลุงออกไปงานเทศกาลช้างนะ ก็เลยโทรหาลูกน้องบอกเอ้ยลองไปหา รถสูบสิ่งปฏิกูล
ค่ะมาจัดการก่อนสินี่พอสูบเสร็จปั๊บคุณผู้ชมฮะ
เขาแจ้งราคา แจ้งราคาบอก ห้าพันสองร้อย ลุงตกใจอะ ค่ะ ค่ะ
ลุงตกใจอะไรกันตั้ง ห้าพันสองร้อย ห้องที่ที่สูบเนี่ยมันเล็กนิดเดียว
นี่ห้องนี้ห้องนี้ใช่ไหม แปดสิบเซนลึกเข้าไปหนึ่งร้อยยี่สิบเซน
แต่มีซ่วมแหละแต่มันก็ไม่ใช่ราคานี้มั้ง
เคยใช้เนี่ยสามร้อยสี่ร้อยสูงสุดไม่เกินหกร้อย
ต่อรองกันไปต่อรองกันมาตอนนั้นจาก ห้าพันสองร้อย เหลือ สี่พันห้าร้อย
ลุงบอกก็ยังแพงอยู่ดีลุงบอกรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
เดี๋ยวจะกลับไปแล้วเดี๋ยวไปคุยกันไปคุยกัน
กลับมาไม่ทันฮะกลับมาไม่ทันรถสูบสิ่งปฏิกูลไปแล้ว
แล้วก็คืนของที่สูบไปเอาไว้ให้ครับ
ผมก็เลยบอกห้าพันสองนี่มันแพงเกินไป ผมก็เลยปกติอะ
มันก็ดูดอยู่ประมาณสี่ร้อยเต็มที่ไม่เกินหกร้อยบาท
ลูกน้องผมไม่มีตังค์ต้องเบิกตังค์ที่ผม
คุณรอผมประมาณสามสิบนาทีต้องการตังค์เนี่ย
คุณก็ต้องรอผมได้แค่สามสิบนาทีใช้เวลาไม่นานหรอก
ผมพยายามเร่งรถมา พอผมขับรถมาถึงบ้านปุ๊บ
เขาก็ปล่อยสิ่งปฏิกูลเนี่ยลาดเต็มหน้าบ้านผมเลย เจ้าของบ้านไปแจ้งความไว้แล้วนะครับแล้วก็จะติดตามรถสูบสิ่งปฏิกูลนั้นนะฮะมารับโทษต่อไปนะ